คุณผู้ชมแต่ข่าวแรกต้องบอกว่าช่วงนี้โอ้โหฟ้าฝนคำรามตลอดเวลานะคะ

ขอถกกางเกงก่อนเลยเย็นนี้น้ำจะท่วมอีก
บางพื้นที่ในน้ำท่วมหนักมากค่ะ
สองกู้ภัยใจพระของเรานะคะพี่ท็อปพี่ไทยพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์ค่ะ
พาทีมอาสาสมัครกู้ภัยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ

น้ำที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชม
ตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะก็นำอาหารน้ำดื่มแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ไปให้ชาวบ้านค่ะนะคะก็ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมรอการระบาย
เขาบอกแบบนี้นะคะที่หมู่บ้านวโรชาอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะขนของไปมากมายเต็มคันรถเลยค่ะ
แล้วต้องบอกว่าพี่ฟินพี่เอกพันธ์เนี่ยใจสู้มากคุณผู้ชม
ไปตั้งแต่ช่วงสายตามภาพที่เห็นค่ะจนกระทั่งมืดข้ามก็ยังช่วยเหลืออยู่
เพราะว่าฝนมันตกตลอดเวลาคุณผู้ชมนะคะ
แล้วชาวบ้านไปเนี่ยก็คืออันดับแรกนะคะนอกจากได้ของแล้วได้เสียงหัวเราะด้วย
มีหยอกมีแซวกันอะไรอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไปชมบรรยากาศสักเล็กน้อยค่ะ
นะครับ
ขนมจากมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ เห็นไหมคุณผู้ชมลูกเด็กเล็กแดงไม่ได้ไปลง ถึงจะไม่ได้อ่วมเท่าปีห้าสี่แต่นี่ก็ถือว่าหนักเหมือนกัน ใช่
เห็นภาพคุณเข้มหัสวีมา หล่อมาทำอะไรจ๊ะ
น้องรักเนี่ยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ถ่ายละครหนักไม่ได้ไป

ถึงเรื่องที่แบบว่าก่อนหน้านี้นะคะพี่บินเขาไลฟ์สดไง
ที่บอกว่าโอ้โหเข้มเนี่ยเขาใจดีมาก
เอาเงินจากที่จัดแฟนมิติ้งเนี่ย
หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าบาท เผื่อบางคนไม่รู้คู่นี้เขาไปซี้กันตอนไหนพี่
เขาเป็นกู้ภัยร่วมกันนะคะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยแหละ

แต่ว่าอย่างที่ทราบช่วงนี้เข้มเขาถ่ายละครอยู่ค่ะ
ซึ่งพี่บินก็ไลฟ์สดชื่นชมเข้ม

ค่ะ คนเท่าคนแก่ที่บ้านสุขสุดท้ายด้วย
บ้านสุขสุดท้ายอยู่ที่จังหวัดนทบุรีนะคะ

เป็นบ้านที่พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยจะนำแบบคนเท่าคนแก่
รวมไปถึงดาราอาวุโสที่แบบไม่มีคนดูแลแล้วคุณผู้ชมมาพักรักษาที่นี่ค่ะ
แล้วเข้มเนี่ยเขาโอนเงินให้ตลอดเลย
ไปฟังเสียงน้องเข้มกันหน่อยค่ะ เข้มก็ค่อนข้างที่ทำบุญเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมนอกจากทำบุญกับทางบ้านสุขสุดท้ายของพี่ท้อพี่ไทยนะครับผมสถานที่ต่างๆที่ก็ทำถ้าเกิดว่ามีช่วงจังหวะไหนที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลืออะไรตรงไหนได้เราก็เข้าไปเสมอการช่วยเหลือเนี่ยมีมันเกิดขึ้นทุกวัน